ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ก็ต้องห่วงเหมือนกันนะคะ

คือโอเคมันเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้แหละ
ว่าจะมีการทำให้เป็นกัญชาเสรีอะไรอย่างไรก็ตาม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเรื่องนี้
แต่ก็กระแสเรื่องของกัญชาเรื่องของน้ำมันกัญชามาเยอะมาก
ล่าสุดมีผู้ป่วยต้องบอกว่าเป็นรายแรกในประเทศไทยแล้วนะคะ
ที่มีอาการปอดอักเสบเฉียบพลัน

จากการสูบน้ำมันกัญชาจากบุหรี่ไฟฟ้า
ซึ่งไอ้เรื่องนี้เขาได้ข้อมูลมาจากโลกโซเชียล

เรื่องเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจเรื่องปอดอะไรเนี่ยต้องท่านนี้แหละ
เป็นหัวหน้าโรคระบบทางเดินหายใจและปอดของโรงพยาบาลวิชัยยุทธ
คุณหมอมนุนเล่าให้ฟังค่ะว่ามีผู้ป่วยชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบแปด ปี

ทำให้ก้อนมะเร็งปอดเนี่ยมันลดลงเล็กลงแล้วอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ
ปรากฏว่าสามเดือนก่อนค่ะผู้ป่วยคนนี้ลดยา
เพราะว่าไปเชื่อคำบอกเล่าที่บอกต่อกันมาว่า
ยารักษามะเร็งกินมากไม่ดี
แล้วก็ดันไปเจอข้อมูลในโลกโซเชียลอีกว่า
สูบน้ำมันกัญชาด้วยบุหรี่ไฟฟ้าสิมันรักษามะเร็งปอดได้
สั่งเลยสั่งซื้อน้ำมันกัญชามาจากอเมริกาเลยนะคะ
เริ่มสูบน้ำมันกัญชา สาม พฤศจิกายน
สูบวันละสองครั้งคือตอนเช้ากับตอนก่อนนอน
ร่วมไปกับการหยดใต้ลิ้นด้วย
หลังจากนั้นค่ะมีอาการเหนื่อยหอบเหนื่อยหอบ
มากขึ้นเข้าไอซียูไปเลย

เนื้อปอดเป็นฝ้าขาวสองข้าง

เมื่อไหร่คือปอดเนี่ยปกติเวลาเอ็กซาเรย์แล้วมันต้องเป็นสีดำ
แต่เนี่ยฝ้าขาวเกือบทั้งปอดเห็นไหมคะ

แล้วเขาบอกได้ว่าก้อนมะเร็งมันใหญ่กว่าเดิม
วินิจฉัยเลยว่าปอดอักเสบจากการใช้สารกัญชาด้วยบุหรี่ไฟฟ้า
ต้องให้สเตียรอยด์จนอาการดีขึ้นนะคะ
คุณหมอมนูเลยขอออกโรงเตือนคนไทยเลยนะคะ
อย่าไปหลงเชื่อเรื่องการสูบสารกัญชาด้วยบุหรี่ไฟฟ้าว่ามันมีประโยชน์ช่วยดูแลปอด
ในความเป็นจริงตรงกันข้ามเลยค่ะ
มันทำให้ปอดอักเสบเฉียบพลันถึงขั้นระบบหายใจล้มเหลว
เอาง่ายถึงตายได้นะคะ
นั่นสิอันตรายนะ คือบุหรี่กับปอดอะมันมันเป็นของแบบไม่เข้าไม่คู่กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
คือตรวจสอบก่อนได้ข้อมูลจากโลกโซเชียลมาไม่เป็นไรหรอก
ลองตรวจสอบดูหลายข้อมูลหรือถ้าให้ดีโทรหาโรงพยาบาลถามหมอก็ได้